ยังพาไปเที่ยวกันต่อครับจะพาไปดูดอกบัวแดง
โอ้โหเขาบอกว่าช่วงนี้งามสะพรั่งรับช่วงเทศกาลงานบุญ
ใครที่มีความต้องการอยากจะเอาดอกบัวไปไหว้แฟน

ทั้งรักแล้วก็บูชา

ดอกบัวแดงภายในบึงกุดเขาอำเภอมันจากคีรีจังหวัดขอนแก่นนะครับ
ก็พากันบานสะพรั่งรับอรุณท่ามกลางสภาพอากาศเย็นสบายครับ
นักท่องเที่ยวก็สามารถชมความงามของดอกบัวแดงที่บานไปทั่วบริเวณ
ด้วยการล่องเรือที่ทางองค์การบริหารส่วนตำบลกุฎเขาจัดเตรียมเอาไว้นะครับ

โดยนอกจากความงามของทะเลบัวแดงแล้วนักท่องเที่ยวยังได้ชมวิถีชีวิตของชาวบ้านที่ออกหาปลา
และชมฝูงนกเป็ดน้ำที่มาอาศัยอยู่ภายในบึงแห่งนี้อีกด้วยนะครับ
นายกองค์การบริหารส่วนตำบลกุฎเขาบอกว่า
ขณะนี้เนี่ยเตรียมความพร้อมเต็มที่ครับเพื่อรองรับนักท่องเที่ยวที่จะมาชมบัวแดง
เฉพาะช่วงนี้เป็นช่วงการจัดงานของดีอำเภอมันจาคีรีและงานชมกล้วยไม้ช้างกระ
ซึ่งส่งผลให้นักท่องเที่ยวจำนวนมากมาแวะชมบัวแดงภายในบึงกุดเขาด้วย
พร้อมกันนี้ทางอบตกุฎเขายังขอความร่วมมือชาวบ้านนะครับ
ให้ร่วมกันอนุรักษ์บัวแดงอีกด้วย
ไหนที่เราจะอนุรักษ์ห่วงห้ามว่าเขตนี้ต้องอนุรักษ์ให้เป็นทะเลบัวแดง
ให้คนได้มาชมและเขตไหนที่จะทำมาหากินได้
เพราะว่าบางคนก็เก็บบัวแดงไปกินแกงส้มสายบัวไงนี่นะ
แล้วก็ยังมีอยู่แต่เราไม่ไม่ปิดกั้น
แต่เราจะจัดระบบว่าโซนนี้เป็นโซนที่เป็นทะเลบัวแดงที่จะให้นักท่องเที่ยวมาเที่ยวชม
โซนนี้เราสามารถทำมาหากินได้เหมือนทำมาหากินปลาเหมือนกัน
ปลาโซนนี้น่าจะอนุรักษ์เป็นเขตของพันธุ์สัตว์น้ำอนุรักษ์พันธุ์สัตว์น้ำ
ห้ามเป็นมันมีอยู่ประมาณ ห้าพัน ห้าพันสี่ร้อย ห้าพันห้าร้อย ไร่เนี่ย
เราน่าจะอนุรักษ์ไว้สักห้าร้อยไร่
เพื่อเขตนี้เป็นเขตขยายพันธุ์พืชพันธุ์สัตว์
อย่างที่บอกครับ ดอกบัวแดงเยอะขนาดนี้ก็ ค่ะ
อนุญาตให้ชาวบ้านนะไปเก็บได้แต่ตามพอสมควรนะ

อะไรก็ว่ากันไปไปทานสายบัวอย่างนี้
หรือไม่ก็เก็บเอาไปกราบไหว้บูชาภรรยาที่บ้านก็ได้

เขาอาจจะภาคภูมิใจก็ได้ที่สามีเขารักแล้วก็เคารพ

ถ้าดิฉันได้ดอกบัวมาไหว้เนี่ย